มาติดตามเรื่องของคดีน้องชมพู่กันหน่อย
เมื่อวานนี้ถ้านับดูครบเก้าสิบวันพอดี

ถูกต้องนะฮะและมีคำถามว่าเก้าสิบวันมาแล้ว

คดีนี้จะแขวนไว้หรือเปล่า

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่

ไปตั้งแต่เช้ามืดเลยครับไปที่วัดนะฮะ

แม่น้องชมพู่บอกว่าคดีนี้ครบเก้าสิบวันแล้วนะนะประกอบกับที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปถวายพระทหารเช้าที่วัดมานานแล้ว
ก็อยากไปทำบุญบ้างเข้าวัดบ้างนะเพื่อทำให้จิตใจมันสงบลงแล้วก็ถือโอกาสทำบุญกรวดน้ำให้กับน้องชมพู่เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกด้วยนะ
เสร็จแล้วก็กลับไปที่บ้านพอไปที่บ้านเนี่ยโอ้โหมีคนเดินทางมาจากหลายจังหวัดเลยครับไปพูดคุยกันกับพ่อแม่น้องชมพู่นะร้องเพลงให้กำลังใจด้วย
จังหวะนี้แหละคุณผู้ชม แม่น้องร้องไห้เลยครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นที่มาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของแม่ชมพู่ชื่อว่าคุณตุ้มนะมาพร้อมกันกับแม่ของเธอทันทีที่สามคนนี้เจอหน้ากันโอ้โหเนี่ยฮะกอดกันให้กำลังใจกันจนแม่ของชมพู่เนี่ยร้องไห้ออกมาคือด้วยความเครียดเนาะสะสมแล้วก็ถูกกดดันจากหลายทิศหลายทางจากกระแสสังคมด้วย

สงสารแม่ของชมพู่มากขึ้นด้วย ไปฟังเสียงเพื่อนของคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
ดูข่าวแล้วพี่ก็ร้องไห้นะ ใช่เพราะว่า โอ้โห เท่ากับลูกเราเลยเนาะเพราะว่า กลับมาจากกลับมาจากกรุงเทพทีไรก็ต้องมานี่ก่อน ถึงกับร้องไห้เลย อืม รู้จักกันมานานหรือยังครับแม่ชมพู่ เกือบจะยี่สิบปีแล้วมั้งให้เพื่อนสู้สู้อะค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เหนื่อยแทนจริงๆแบบเขาเข้มแข็งมากอะแต่เป็นพี่เรา ไม่รู้จะเป็นยังไงอะ อืมเนี่ย
เพื่อนกันมันจะเห็นใจกันก็ยามทุกข์ยามยากแล้วเนอะนะฮะ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้มีชาวบ้านจากสกลนครด้วย
ก็เดินทางมาแล้วก็ไปมอบลอตเตอรี่ให้กับแม่ชมพู่สองใบ
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าตั้งใจเลยจะเอาโชคลาภมาให้ถ้ามีบุญร่วมกัน
อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
จะได้เอาเงินนี้ไปเยียวยาช่วยเหลือกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ดูเอาเองแล้วกันนะฮะเขาให้เลขอะไรนะครับ
อันนี้คุณแม่ของชมพู่ก็นี่ถือโชว์แบบนี้เจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งสี่ผมเห็นพอดี

เมื่อวานเนี่ยก็จู่ก็มีคนส่งจดหมายมาถึงที่แม่ของน้องชมพู่นะคะ ครับ
จดหมายเนี่ยเป็นสมุดบันทึกภาพจากยานทิพย์ของปู่ฤษีนาคาค่ะ
มีทั้งข้อความมีทั้งภาพแบบนี้นะคะ
เอาล่ะต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ปู่ฤษีท่านนี้นะคะ
พยายามที่จะบอกไม่เกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานที่ตำรวจมี
เป็นจดหมายยาวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เราสรุปใจความสำคัญมาให้แบบนี้นะคะนอกจากจะมีใจความแบบนี้แล้ว
มีภาพเอาภาพแรกก่อน เนี่ยจดหมายระบุว่า
เห็นชายคนหนึ่งนั่งคอตกหลังทำความสะอาดบ้าน ต้องการจะสื่อว่า
ลักษณะการกระทำของชายคนนี้ เป็นการทำลายหลักฐาน อืม
ภาพนี้แหละค่ะ นี่นะเราเอาเฉพาะที่แบบพอจะจับต้องได้ ครับ
แล้วก็พอที่จะออกอากาศได้นะ เพราะบางครั้งเนี่ย ครับ

คือถ้าเกิดว่าพูดปุ๊บรู้เลยว่าแปลว่าใครอะ
ว่าหมายถึงใครอะนะคะครับอันที่สองภาพที่สองเป็นชายคนหนึ่ง
นั่งอยู่ด้านหลังรือสี ลักษณะอาการแบบนี้เหมือนจะบอกว่า
คนที่ทำร้ายน้องชมพู่เป็นคนใกล้ตัวอืม
แล้วก็มีชายอีกคนนั่งอยู่บนเก้าอี้เหมือนกับว่าวางแผนในห้องเรียน
มีนัยยะว่าจะสั่งสอน ว่าการที่ไปทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย
ให้เป็นบทเรียนกับพ่อแม่แล้วทั้งหมดเนี่ย
วางแผนมาอย่างดี และเป็นชายผมยาวผิวคล้ำ
บ่งบอกถึงคนหัวสูงใจดำ เออนะคะ
แล้วก็มีภาพเด็กหญิงห้าคนวิ่งไปหลบในหลืบหิน
มีร่องน้ำเล็กเล็กแล้วก็มีต้นไม้สีขาวนะคะอันเนี้ยเนี่ย
ภาพนี้ค่ะอาจจะบอกว่าเป็นที่ซุกซ่อนเสื้อของน้องชมพู่
หรือไม่อย่างไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเสื้อของน้องเนี่ยยังหาไม่เจอใช่ไหมคะ
กางเกงหาเจอแล้วรองเท้าหาเจอแล้วนะคะแต่ว่าเสื้อของน้องยังหาไม่เจอนะคะ
ทีนี้นิมิตของยานทิพย์ยังระบุว่ามีคนเกี่ยวข้องทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ
คนแรกคือคนวางแผนคนที่สองคือคนทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิต
คนที่สามคือคนที่พาหนีค่ะ อ่าทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความนะคะต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะเดี๋ยวว่าบางคนอาจจะไปจับเชื่อมโยงว่าเอ๊ะ
ยานทิพย์คนนี้รู้ข้อมูลมาจากตำรวจหรือเปล่านะคะก็เลยออกมาเป็นภาพแบบนี้
จริงแล้วไม่ใช่นะคะไม่เกี่ยวเขาบอกว่าเขานิมิตเห็นของเขาเองนะคะ
ครับ แล้วก็จากจดหมายแล้วก็ภาพวาดของปู่ฤาษีนาคาดังกล่าวนะคะ
ก็มีการระบุข้อมูลบางอย่าง อย่างใกล้เคียงกับเรื่องราวของลุงพล
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นสิฮะ
แล้วมีการระบุด้วยนะบอกว่าคนร้ายเนี่ย ไม่กล้ากล่าวคำสาบาน นะ
แล้วมีการปักทูบกลับหัวด้วย นี่ฮะเนี่ยสองประเด็นนี้มันมันไปเชื่อมโยง
เพราะว่าเราติดตามข่าวอยู่ใช่ไหมใช่คนที่ปักทูบกลับหัวก็ลุงพลใช่ไหม
ใช่ แล้วคนที่ไม่ได้พูดคำสาบานตามที่ทางด้านของพ่อตาเป็นคนให้พูด
ก็ลุงพลใช่ไหม เพราะว่าลุงพลเขาขออนุญาตที่จะกล่าวคำสาบานที่เป็นคำของเขาเอง ใช่
ใช่ค่ะนักข่าวของเราก็ไปถามลุงพลเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะ ยานที่ฤษีปู่นาคาเนี่ย
บอกมาเนี่ยเอาจริงนะ บางลักษณะเนี่ยคล้ายลุงพลเลยอย่างเช่นนี่ให้ดูให้ดูแบบนี้ค่ะ
อย่างเช่นคนร้ายปักทูบกลับหัวคุณใครอะลุงพลนะคะตอบว่าไม่รู้สึกกังวลอะไร
แล้วก็อยากให้ปู่ฤษีเนี่ยมาหาบอกด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยแล้วมาบอกตัวเองด้วยว่าใครเนี่ย
ทำน้องชมพู่กันแน่คือพูดมาชัดเลยไม่ต้องมาแบบมาใบ้
แล้วก็มาเขียนภาพมาเขียนข้อความลักษณะคือให้เดากันไปต่างนานา
เอาชัดมาเลยลุงพลบอกแบบนี้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
เรื่องของทูบกลับหัวลุงพลว่ายังไงฮะ
ลุงพลบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือ ไม่ได้มีแต่หมอปลาเท่านั้นนะคะ
ที่ให้แนะนำให้ทำแบบนี้เพื่อนของลุงพลเองก็แนะนำให้ทำแบบนี้
คือไอ้การที่เอาทูบปักกับหัวเนี่ยมันมีนัยยะคือต้องการให้
คือดาบนั้นคือสนองถ้าเกิดว่าใครทำน้องชมพู่
ก็ขอให้เวรกรรมเนี่ยไปตกกับคนนั้น ให้มันหนักขึ้นเออไม่ได้แปลว่า ให้มันหนักขึ้น
จะแก้คำสาปคำสาบานหรือว่าจะให้ตัวเองพ้นบนทินข้อคอรหาต่าง
คือไม่ใช่เออนะฮะทีนี้ส่วนเรื่องของคดีความที่มันล่วงเลยมา
วันนี้เก้าสิบเอ็ดวันเข้าไปแล้วนะฮะลุงพลก็บอกว่าโอ้ก็รู้สึกกังวลเหมือนกันนะ
ว่าจะมีการจับแพ้หรือเปล่าหรือว่าคดีมันจะแขวนไว้หรือเปล่า
ลุงพลบอกว่าคือตอนนี้ถึงแม้จะกังวลแต่ว่า
เหมือนจะไม่กังวลเพราะว่าก็เชื่อในการทำงานของตำรวจเหมือนกัน

ส่วนกรณีที่ว่าจะแขวนคดีหรือไม่นั้นเนี่ยคิดว่าถ้าจะแขวนคดีก็ต้อง
อยากให้ตำรวจชี้แจงให้ลุงพลชัดเจนไปเลยว่า
ลุงพลเนี่ยพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
เพื่อให้คนในครอบครัวคนในสังคมรับรู้เหมือนกันว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์
แล้วหากทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วเนี่ยครอบครัวลุงพลเองกับครอบครัวชมพู่
ก็น่าจะกลับมาคืนดีกันได้เหมือนก่อนนะฮะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรครับ
ก็ยังมีความหวังครับก็มีความหวัง
เพราะว่าเวลาก็เข้ามาสามเดือนแล้วครับ

เรื่องจับแพ้ผมว่าไม่น่าจะมีนะครับ
เพราะว่าทางท่านรองนั้นก็บอกว่าการจับพงจับแพ้เนี่ยคงไม่มีแล้วแหละ
คือการตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยถ้าทุกอย่างมันออกมาดีหมด
โดยที่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือไม่เป็นผู้ต้องสงสัยแล้วเนี่ย
ผมก็สามารถออกไปทำงานที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้
แต่ถ้าผมยังมีข้อคอลหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
ผมไปทำงานที่ไหนก็คงจะลำบาก
อืมมันก็จริงอย่างที่ลุงพลเขาว่าแหละ
ก็มีผลนะคะลักษณะคือโอเคอาจจะไม่ได้โดนแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ก็คือมีมณฑินติดตัวนะ
ครับใช่ฮะสังคมก็ก็คงยังคิดอยู่แหละว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะทีนี้อีกไม่กี่วันก็จะครบร้อยวันจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่แล้วลุงพลก็บอกว่าวันทำบุญครบหนึ่งร้อยวันลุงพลคงไม่ไปหรอกให้ครอบครัวเขาทำกันไปนะเพราะว่าตอนนี้ค่ะ
ก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยที่ครอบครัวน้องชมพู่เขายังสงสัยอยู่
คลางแคลงใจกันอยู่นะ
แต่ว่าจะทำบุญในนามครอบครัวลุงพลเองแล้วกัน
เพื่อเป็นการอุทิศให้กับน้องชมพู่เพราะว่ารักหลานเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งเช่นเดียวกัน
นะฮะเก้าสิบวันเข้าไปแล้วเรายังคงตามกันอยู่นะฮะ